ไปเล่นน้ำกันแล้วอย่างที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ช่วงแรกครับ
ไปดู ปิดสามวันไงไปเล่นน้ำ
แต่มันไม่แพ้กับน้ำคุณเลยนะ

เป็นภาพน้ำที่ไหลลงสู่ทะเลหาดจอมเทียนที่จังหวัดพัทยา
ตอนนี้นักท่องเที่ยวภาวะมากเลยจะเล่นน้ำยังไงคุณผู้ชมนะคะเป็น
ภาพน้ำสีดำๆอะค่ะไหลลงไปในทะเลแบบเนี้ย
ประเทศไทย นาจอมเทียนพัทยานะคะ อยู่นาจอมเทียนนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งหาที่มาที่ไป

ด่วน เลยค่ะ แบ็กซีหรือเปล่า แท็กซี่ นี่
เป็นคลิปคุณผู้ชมค่ะที่มีการนำมาโพสต์
แล้วก็ชาวเน็ตก็แชร์คลิปนี้แล้วก็วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
เป็นกรณีการปล่อยน้ำเสียลงทะเลจนทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีดำนะคะ
โดยระบุจุดที่ปล่อยน้ำเสียนั่นก็คือท่อระบายน้ำภายในซอยนาจอมเทียน แปด หมู่หนึ่ง
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวางทีเดียว ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเมื่อช่วงเย็นของวันนี้
พบว่าบริเวณที่ปล่อยน้ำเสียเนี่ยอยู่ในพื้นที่โครงการก่อสร้าง
มีชื่อโครงการด้วยนะคะว่าโครงการระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียส่วนขยาย
ภายใต้วงเงินงบประมาณเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านแปดแสนหกหมื่นบาทนะคะ
ร้อยกว่าล้านนายดำดำขนาดนี้ ใช่นะคะ
ซึ่งท่อระบายน้ำเนี่ยมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถใช้งานได้
แถมฝาปิดก็ชำรุดเสียหาย และบริเวณปากท่อระบายน้ำก็ยังพบคราบน้ำเน่าเนี่ยหลงเหลืออยู่
ก็มีขยะมูลฝอยจำนวนมากลอยติดอยู่บนพื้นชายหาด
พูดคุยกับนายสุพศอินแย้มนะคะผู้ใหญ่บ้านตำบลนาจอมเทียนบอกว่า
ท่อระบายน้ำจุดนี้จะมีน้ำสีดำเนี่ยไหลล้นออกมาและส่งกลิ่นเหม็น
เนื่องจากว่าระบบบำบัดน้ำเนี่ยชำรุดไม่สามารถใช้งานได้มานานแล้ว
ซึ่งน้ำเสียก็ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยว
แล้วก็ยังทำให้ทะเลเนี่ยกลายเป็นสีดำ ทำให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถลงเล่นน้ำได้
มันมีสิ่งปฏิกูลออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการพิเศษเมืองพัทยาประสาน
ไปยังเทศบาลตำบลนาจอมเทียนเจ้าของพื้นที่
ให้เร่งหาทางแก้ไขแล้วก็เตือนนักท่องเที่ยว
ห้ามลงเล่นน้ำตลอดแนวชายหาดในช่วงนี้นะคะ
อันนี้ซอยแปดเมื่อวานผมไปซอยสิบมา

เล่นไปแล้ว ลงไปแล้ว เรียบร้อย

เจ้าหน้าที่ฝากหน่อยนะคะ ฝากหน่อยนะครับเพราะว่าคนเล่นน้ำเขาก็อยากน้ำสะอาดสะอาด ไปเล่นน้ำไปแหวกว่ายกัน ไปทะเลไง